ตั้งใจจะสื่อสารอะไรกับโรงเรียนหรือว่าตั้งใจจะสื่อสารอะไรกับกระทรวงหรือว่าระบบค้าขวัญข้าว
คือเราต้องการให้เปิดพื้นที่ภายในสังคมนะครับ
เพื่อให้มีการถกเถียงขึ้นว่าสุดท้ายแล้วสิ่งไหนคือสิ่งที่ดีกว่ากัน
หรือแม้กระทั่งการที่นำปัญหาที่เกิดขึ้นของชุดนักเรียนเราก็พยายามที่จะสื่อสารออกมาอย่างนี้ครับ
ชุดนักเรียนใส่ชุดนักเรียนมันมีปัญหาอะไรคะอา
ก็สำหรับตัวผมก็มีปัญหาถ้าเป็นตัวผมนี่ไม่มีปัญหานะครับ
แต่ถ้าเป็นเพื่อนผมที่เป็นผู้หญิงเนี่ยปัญหาที่ผมเห็นเลยเวลาแบบฝนตกอย่างเงี้ยฮะ
หรือว่าเวลาแบบเออแบบชุดเปียกน้ำมันสามารถทำให้เห็นแบบเรือนร่างภายในร่างกาย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ดีครับ
แล้วก็เสริมครับ คือว่ามันก็มีปัญหาจากทางต่างจังหวัดหรือว่าคนที่ขาดแคลน ชุดนักเรียนเหมือน กันครับใช่ใช่ครับอืม

ทางต่างจังหวัดหรือว่านักเรียนที่ไม่อ่าไม่มีคุณเอ่อไม่มีทุนทรัพย์พอเขาก็อ่าขาดแคลนชุดนักเรียนเหมือนกันครับซึ่งมันก็มีสถิติออกมาอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วแล้วการใส่ชุดปรายเวทมันมันสบายใจกว่าการใช้ชุดนักเรียนรับบริจาคตามที่พวกคุณพูดกันผ่านสื่อเหรอคะคือจริงๆมันอาจจะเป็นอีกปัญหาได้ไหม
พี่ถามเพื่อนๆที่กรุงเทพแล้วเนี่ยนะคะคือว่ามันแก้ปัญหาได้จริงเหรอกับการที่ปล่อยให้ใส่ชุดที่มีอะไรก็ได้ที่บ้านมันจะไม่สร้างปัญหาอีกแบบหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาคล้ายๆกันเหรอคะว่าแบบเด็กก็จะเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะของเพื่อนเสื้อใหม่ของเราเสื้อเก่าเพื่อนมีเสื้อแบบเยอะอะของเราเสื้อซ้ำอะค่ะขวัญข้าว อ่าผมมองว่าการที่เราจะบอกว่ามันจะเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นหรือว่ามันจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นเนี่ยผมมองว่าอย่าเพิ่งไปกังวลถึงมันถ้าเรายังไม
ได้ลองทำทั้งนั้นผมว่าเราควรที่จะทดลองใส่ชุดไปเวทไปก่อนแล้วเราค่อยกลับมาคุยกันอีกทีว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นไหมมันควรจะมีข้อมูลสถิติมารองรับด้วยไม่ใช่ที่เราจะคิดไปก่อนหรือว่าปักธงไว้ก่อนแล้ว อืมแล้วแล้วคิดว่าถ้าพวกคุณทำกิจกรรมแบบนี้เนี่ยจะจะเกิดผลอะไรบ้างเอาเอาเฉพาะโรงเรียนของตัวเองก่อนก็ได้ค่ะอาคิดว่าจะคุยกับอาจารย์คุยกับฝ่ายบริ
หารรู้เรื่องเหรอคะ คิดว่าคุยรู้เรื่องครับพยายามเจรจากันดีๆฮะ ใช่ครับ แล้วตอนนี้ทางโรงเรียนติดต่อคุณทั้งสองคนมาเพื่อที่จะคุยยังว่าเอ้ยจะทำเหรอมาคุยกันก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มไหมมีติดต่อมาคุยยังคะ
ก็ตอนนี้ยังนะฮะ ยังไม่มีครับ
ของคุณเริ่มพรุ่งนี้ใช่ไหมคะทั้งสองคน

เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยไปกันพร้อมกับเพื่อนในกรุงเทพด้วยนะคะเดี๋ยวอากับขวัญข้าวคุยไปพร้อมกันเลยนะคะ
เดี๋ยวฉันกลับไปที่โอปอค่ะโอปอเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคือสิ่งที่เราคิดว่าสมมุตินะคะถ้าสมมติแนวคิดการใส่ชุดอะไรก็ได้ชุดไปรเวทไปโรงเรียนเนี่ย
หนูคิดว่าอะไรเป็นตัววัดผลว่าเรื่องนี้สำเร็จเรื่องนี้ถูกพิสูจน์แล้วคืออะไรคะ
จริงๆเราแทบไม่ต้องพิสูจน์เลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นกฎที่สร้างขึ้นมาว่าชุดไปเวทผิดระเบียบเนี่ยมันคือการที่ผู้ใหญ่มาถกเถียงกันว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีแล้วเอามาให้เด็กปฏิบัติ ไม่มีโรงเรียนไหนที่เขียนกฎแล้วเอาเด็กเข้าไปนั่งเขียนด้วย ถูกไหม คะ อืม อืม
ผู้ปฏิบัติควรจะมีสิทธิ์ได้เลือกเหมือนกัน แต่ไม่มีโรงเรียนไหนที่เอาเด็กเข้าไปนั่งเขียนด้วยว่าโอเค แบบนี้ดีนะ เป็นการที่ผู้ใหญ่เถียงกันเองแล้วมาใส่ให้เรา
หนูคิดว่ากวางตุ้งค่ะหนูคิดว่า มันจะมีความมันจะกลายเป็นความต่างหรือความ แตกแยกไหมเพราะว่าอาจจะมีเพื่อนจำนวนไม่น้อยที่เขาก็คงอยากจะใส่ชุดนักเรียนต่อไปแล้วมันจะกลายเป็นแบ่งพวกหนูกันในโรงเรียนไหมคะ
คิดว่าไม่นะคะ เพราะว่าเสรีการแต่งกายคือ ถ้าอยากใส่ชุดนักเรียนก็ใส่อยากใส่ไปรเวทก็ใส่ มันไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกเพราะเรื่องพวกนี้อะค่ะ อืม
เขาจะรู้สึกไหมว่าเอ๊ะถ้าเราถ้านะคะถ้าเราไม่ใส่ชุดไปรเวทแบบที่มีการรณรงค์กันเท่ากับ เราเป็นคนที่ไม่ขับเคลื่อนไปกับคนรุ่นนี้เนี่ยเขาเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ ไม่เป็นคนของรุ่นนี้ที่พยายามขับเคลื่อนหรือเปล่ามันจะมันจะต่างกันตรงนี้หรือเปล่าคะ
อันนี้อยู่ที่การอบรมการสอนนะคะคือถ้าเกิดว่ามันต้องถามกลับไปว่าถ้าโรงเรียนสอนเด็กยังไงถ้าเกิดว่าเด็กไม่เข้าใจกันแบ่งแยกกันเพราะว่าเรื่องแค่นี้
ถ้ามันมันจะเกิดปัญหาอย่างเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันนอกรอบนะคะ มีใครคิดไหมว่ามันจะเกิดปัญหาว่าแบบ คนที่แต่งไปเวทจะมองคนใส่ชุดนักเรียนยังไง คนที่ใส่ชุดนักเรียนจะมองคนใส่ชุดไปเวทยังไง เอเชียก่อน
ตรงนี้หนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ค่ะ และจากนั้นเราจะรู้สึกว่าเออคุ้นชินกับมันไปเองมันดีกว่าการที่เราจะมาบอกว่าทุกคนควรจะแต่งตัวให้เหมือนกัน เพื่อที่เราจะได้ไม่รู้สึกแปลกแยกทั้งที่จริงๆแล้วคือประเทศเราเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่เผด็จการคอมมิวนิสต์ค่ะ ความแตกต่างหลากหลายเป็นสิ่งที่สวยงามในระบอบประชาธิปไตยค่ะ แต่มัน
มีมันก็มีข้อดีของมันนะชุดนักเรียนอันนี้คิดแบบเรียนลองคิดแทน เรียนเติบโตมาในชุดนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นก็บอกมันก็มีความเป็นระเบียบมันก็เตรียมตัวง่ายมันก็แบบ มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอะ อันนี้มองในมุมมองที่แบบว่าเป็นคนขับเคลื่อนนะคะ หนูจะคิดว่าในเมื่อคุณจอมขวัญคิดอย่างนั้น คุณจอมขวัญก็สมควรได้ใส่ชุดนักเรียนต่อไปตามที่คุณจอมขวัญต้องการค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ควรทำก็คือคุณจอมขวัญไม่สามารถไปบังคับคนอื่นให้คิดเหมือนคุณจอมขวัญได้ มันอาจจะมีในขณะเดียวกันที่คุณจอมขวัญคิดแบบนี้ มันก็จะ

ให้กับ ผู้บริหารโรงเรียนคุณครูที่เรียนไม่แน่ใจว่าโรงเรียนไหนจะเปิดรับบ้างโรงเรียนไหนจะไม่เปิดรับบ้างเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาแบบคือคือไปเพิ่มปัญหาเพื่ออะไรก็แค่ก็แค่เครื่องแบบนักเรียนเท่านั้นเองอะค่ะขวัญข้าว อืมถามว่ามันเป็นปัญหากับทางคนคนที่ยึดโยงกับกฎมากกว่าเพราะฉะนั้นเราในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนกฎตามโลกเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอ่าศูนย์กลางโลกอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับทีนี้ผมก็ อืม
จะสร้างปัญหาอะไรเพิ่มขึ้นให้กับให้กับตัวคนที่อยู่ในวัยเรียนที่เป็นนักเรียนใช่ไหมคะ